ไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยมีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องนี้ต้องบอกไม่รู้จะโทษอะไรดีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินกันมาหลายปีแล้วแหละ
แล้วปรากฏว่าทะเลาะกันค่ะพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บฝั่งเมียก็โทรตามกิ๊ก
บอกให้มารับหน่อยทะเลาะกับผัวมารับหน่อยที่บ้าน
กิ๊กก็มาไม่ได้มาคนเดียวมากับเพื่อนแล้วเมาแอมาทั้งคู่
แต่นี่เดินเข้าบ้านเพื่อนที่เมาเอามีดแทงท้องสามีฝ่ายหญิง
ตัวที่เป็นกิ๊กเนี่ยเอากันไกลแทงหน้าอกเขา
มันยังไงอะโอ้โหคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยเจอคนเจ็บคือนายเทวินตานคำหรือในบุ๊กอายุ ยี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่สุดท้ายเขาตายนะคะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
คนก่อเหตุคือนายหลู่สัญชาติเมียนมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี กับนายคันชิตหรือในต่ออายุ สามสิบสี่ ปี
ตำรวจสพสันกำแพงเนี่ยต้องตามไปจับนะเพราะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

ส่วนภรรยาจะเรียกว่าคนกลางได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
คุณพัชรินอายุสามสิบหกปี เธอก็เล่าบอกว่าเธอทะเลาะกับสามีก็คือนายเทวิน
แล้วโมโหก็เลยโทรเรียกในหลู่ซึ่งเป็นกิ๊กเนี่ยให้มารับ
พอมาถึงก็เข้าไปทำร้ายสามีเธอเลย
พอทำร้ายเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีกันไปเธอเห็นว่าในต่อเนี่ยเอามีดปลายแหล
แทงท้องสามีส่วนในหลู่กิ๊กของเธอเนี่ยเอากันไกลแทงหน้าอก
วันนี้เราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปที่สพสันกำแพงนะคะ
เพราะรู้มาว่าตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมอยู่ที่สพ.
เพราะเมื่อวานนี้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
และเห็นบอกว่าเมียคนตายอะค่ะ เฝ้าอยู่ที่โรงพักนะคะพี่อุ๋ย ครับ
ในต่อเพื่อนของในหลู่เนี่ยนะคะก็คุมถูกคุมตัวออกมา
คุณไกด์ก็เลยเข้าไปถามบอกว่าเฮ้ยคุณยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
คุณไปฆ่าเขาทำไม ในต่อบอกว่า เอาจริงนะ

นั่นไง บอกแค่นี้เลยค่ะผมไปร่วมก่อเหตุเพราะผมเมาและเห็นว่าเป็นเรื่องที่อะไรสักอย่างอะ
ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนรุ่นน้องผมก็เลยเปิดให้เลย
ก็นึกได้ว่ามันเคยอู้ทางโทรศัพท์ว่าจะพาพวกมาลุมเนี่ยทำร้าย ครับก็ครับถ้าเป็นไปได้นะก็อยากขอโทษนะเพราะว่า ครับใช่ครับ แต่ว่าครับ ครับ อยากจะขอโทษอะไรเขาไหมสั้น เราไม่เคยรู้จัก แต่ลงมือไปแล้ว
ทีนี้ตามที่คุณไก๊เล่าให้ฟัง

ดูลุกลี้ลุกลนแปลกอะค่ะ
คือพยายามจะขอเจอหน้าในหลู่ให้ได้จนนี่ค่ะ ถึงขั้น นี่นะ
ขอตามเข้าไปในห้องขังค่ะพี่อุ๋ย ขอไปคุยเหรอ?

โทรบอกให้มารับตอนทะเลาะกับสามีค่ะ

เมื่อกี้เพื่อนที่ว่าเมาไม่ได้รู้จักกับใครเลย
แต่ว่าไปร่วมก่อเหตุไปจอยกับเขาด้วยเฉยเพราะเมา
แล้วมาขอโทษโอ้โหไม่ฆ่าเขาตายแล้ว
ใช่แล้วนี่นี่คือภรรยาของคนตายนะ
นี่กว่าจะยอมคุยกับคุณไก๊เรานี่ต้องมีการยื่นเงื่อนไขข้อเสนอนะพี่อุ๋ย

คือเขาบอกว่าถ้าคุณไก๊ช่วยเธอได้เจอหน้าในหลู่

แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกับ ก็เลยได้เข้าไป

คือเราก็แค่ถามกับตำรวจว่าเออเนี่ยเขาอยากจะเจอ

เขาก็เลยพาตำรวจเลยพาเข้าไปตำรวจพาเข้าไป

กับสามีคบกันมาเจ็ดปีแล้ว
บอกสามีเธอเป็นคนดีมากค่ะพี่อุ๋ย
เป็นคนดีแล้วก็รักเธอมากด้วย

สามีชอบพูดจาเสียดแทงหัวใจ
แล้วก็ชอบไล่เธอออกจากบ้านเธอน้อยใจอะ
บอกแชทคุยกันแล้วมันสบายใจอะค่ะ

เธอมารับฉันทีสิมารับที่บ้านนี่แหละ

แล้วรับไปอยู่ด้วยกันเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

สามีไปตามง้อก็จริงแต่เธอก็ยังคงแชทคุยกับนายหลู่อยู่
สามีก็ไปจับได้ไงเขาเห็นอะ

ก็เลยไล่เธอบอกเอออยากอยู่กับมันนักใช่ไหม
เธอเลยส่งข้อความให้ในหลู่มารับเลย
แต่ครั้งนี้ไม่ได้มารับเหมือนคราวก่อนที่รับแล้วไปอยู่ด้วยกัน
ครั้งนี้มาถึงไม่ได้สนใจจะรับเธอเลย

พอมันเดือดพอมันเอะอะปุ๊บเราก็วิ่งตาม ตามกันเข้าไป แรกๆอะ วิ่งตามกับ
ว่าไม่ได้ไปร่วมงานศพสามีตัวเอง นี่คือในหลู่นะคะ เออทำไมอะ
นี่คือกิ๊กที่ว่านะ คนก่อเหตุคือมาถึงอะ
ที่ฝั่งนี้มาถึงก็ไม่ได้ ฟังอะไรเลยมาถึงก็
บุกเข้าไปแทงเขาเลย อืม อุ้ยตายแล้ว
เอาฝั่งเมียก็ไม่ไปงานศพผัวเลยเหรอ ไม่ไปงานศพสามีเลย
เฝ้าอยู่ที่โรงพักตลอดเนี่ยค่ะนักข่าวก็อดไม่ไหวจริงจริง
ขอถามหน่อยว่า ถ้าพี่บอกว่าผัวพี่รักพี่มาก
แล้วเป็นคนดีมากอะพี่ไม่ไปงานศพเขาหน่อยเหรออืม
บกันมาอยู่กินกันมาตั้งเจ็ดปีเธอบอกว่าที่เธออยู่ที่โรงพักเนี่ย
ไม่ใช่มาเฝ้ากิ๊กนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปงานศพผัวนะ
ยังไง ไปไม่ได้ ถามว่าทำไมไปไม่ได้อะโอ้โหไปยังไงอะ
ครอบครัวฝั่งสามีนี่แทบจะกินเลือดกินเนื้อเธออยู่แล้วอืม
คือฝั่งครอบครัวสามีโกรธเธอมากเพราะเข้าใจว่าเธออะ
โทรตามให้กิ๊กกับเพื่อนมาทำร้ายสามีจนตาย
เธอบอกเธอรู้สึกเคว้งคว้างมาก และเนี่ยค่ะที่เห็นในโพสต์เนี่ย
ในเฟซบุ๊กเนี่ย คือมีการตัดเพาะโพสต์ตัดเพาะใน เฟซบุ๊ก
ขอโทษผู้ตายอาฆาตคนก่อเหตุบอกว่าเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเสร็จแล้ว
จะตามสามีไปใช้คำนี้สุดท้ายก็ไม่เหลือใครนี่ค่ะ
สิ่งทุกอย่างมันเกิดจากตัวเราเองเรายอมรับผิดทุกอย่าง
ทุกคำที่ว่ามันจริงทั้งหมดเลยถ้ามีเราสักคนก็คงไม่เกิดเรื่องขึ้น
เราเสียใจมากเราปวดใจแค่ไหนเราก็ใจแตกสลายแทบจะบ้าตายเหมือนกัน
ขอโทษทุกคนถ้าย้อนเวลาไปได้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
รอจัดการไอ้สองตัวนี้ให้มันได้รับโทษที่มันทำและ พี่จะไปตามหาอ้ายก็คือพี่จะตามไปอะ
รอพี่ด้วยนะ คือเขาอายุมากกว่าคนตายไงฝั่งภรรยา

อ่า

มีสิ่งเดียวเลยที่เธออยากจะทำ

เขาแต่งงานเขาอยู่กินกันมีผัวแล้วเรารู้ไหมนี่หลู่นะเสื้อดำคือต่อคือเพื่อนคนไทยนี่คือหลู่ชาวเมียนมา
ที่เป็นกิ๊กเขาลูบอก ผมรู้ ผมรู้สถานะดีว่าฝ่ายหญิงเขามีสามีอยู่แล้ว

ทีนี้จังหวะที่จะนำตัวในหลู่ไปเข้าห้องขังพี่อุ๋ย

เพราะภรรยาคนตายพยายามจะเข้าไปคุยกับในลู

นี่ดูจังหวะนี้ซิว่าท่าทีเป็นยังไง ขอโทษครอบครัวอะไรเขาไหม ครับ ขอโทษว่าไง ขอโทษครับ แล้วที่เราไปทำเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรผม เพราะเพราะเมาเพราะเมาครับ เราพกมีดพกอาวุธอะไร ไม่พกครับ ไม่พกเหรอ
คือฝั่งเนี่ยภรรยาพยายามจะเดินเข้ามาคุย
แต่ว่าในหลู่ก็คือเหลือบตาไปมอง
แล้วก็เอาตัวเองเดินเข้าห้องควบคุมผู้ต้องหาไปเลย

เราก็ไม่รู้ว่าทาง ผู้หญิงคนนี้

รับร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

นี่เห็นไหมคะเสื้อสามสิบสองอะค่ะ
คุณไก๊ไปช่วยยกโลงช่วยญาติญาติ
ช่วยครอบครัวเอายกลงไปตั้งในวัดนะคะ อืม
พ่อและแม่เลี้ยงของคนตายบอกเลยว่า
ไม่เชื่อคำให้การของลูกสะพ้าย

ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่โทรตามกิ๊กมา
เรื่องนี้มันจะเกิดไหม ใช่ครับ ใช่ ถ้าเป็นยังไงก็อยากให้ โดนรับโทษ ให้ถึงที่สุดนะ
อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไป เลิกงานมันก็เข้าบ้าน เลิกมาก็เข้าบ้านไปแล้ว ก็คิดว่าถ้าใครเกี่ยว

เพราะฝ่ายหญิงมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหลายคนเหมือนกันว่าดูทรงแล้วเนี่ยมียาเสพติดเกี่ยวข้องหรือเปล่าอะปรากฏว่ามีจริงๆทีนี้
ว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านเนาะตำรวจยังไม่ยืนยันนะคะว่าเขามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องจริงไหม
ก็ไม่ได้มีการตรวจปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดกัน

ตอนนี้เขาบอกว่าการฝ่ายหญิงเป็นพยานอยู่
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

ส่วนในหลู่และในต่อถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ